ส่วนเรื่องนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
ที่เขาต้องโพสต์เพราะว่าตัวคนร้ายยังไม่ถูกจับ
ยังไม่ถูกดำเนินคดีแล้วมันเป็นเรื่องของการข่มขืน
มีแม่บ้านของโรงงานแห่งหนึ่งนะคะที่จังหวัดพระนครศรีอุทิยา
ถูกผู้ชายที่เป็นคนงานในโรงงานเดียวกันเอาเชือกรัดคอ
แล้วลากไปเลยอะไปข่มขืนในที่รับตาคน
สุดท้ายนะคะข่มขืนจนสำเร็จความไคร้
แล้วผู้หญิงคนนี้คนที่เขาถูกข่มขืนเนี่ยนะ
เขาแกล้งตาย ไอ้คนร้ายมานึกว่าผู้หญิงคนนี้ตายแล้ว
ค่ะมันก็เลยปล่อยแล้วผู้หญิงคนนี้ก็วิ่งออกมา
เรียกให้คนช่วยสภาพคือแบบ โอ้โหเลือดโชคอะ
คือตาเนี่ยเส้นเลือดในตาแตกตาแดงไปหมดเลยนะคะ
รัดคอแน่นจนแบบ คืออากาศเอาตายอะ

บันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้เนี่ยค่ะ
ผู้เสียหายเป็นผู้หญิงชาวพม่า
เป็นแม่บ้านในโรงงานแห่งหนึ่งในอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรียุธยา
คนร้ายเป็นคนงานชายเป็นคนไทยอยู่โรงงานเดียวกันนะคะ
เชือกรัดคอลากเธอไปที่ห้องน้ำหลังโรงงานอะ
ข่มขืนจนสำเร็จความไคร่ ในคลิปนี้จะเห็นนะ
ว่าผู้ชายที่ก่อเหตุพยายามจะลากไปอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โห เนี่ยค่ะจังหวะเนี้ย นี่คือ เนี่ยพยายามจะลากไป กระชากลากไปเลยในจุดลับตาคนอะ
ลากกับพื้นนะคะ โอ้โห แล้วเดี๋ยวสักพักนึงนะคะ
จะมีเห็นภาพว่าผู้หญิงที่ถูกทำร้ายเนี่ยวิ่งหนีออกมา
มาขอความช่วยเหลือนี่วิ่งออกไปแล้ววิ่งแบบไม่คิดชีวิตอะ
ขอความช่วยเหลือจากในจ้างสภาพคือเสื้อผ้าเต็มไปด้วยเลือด
คนร้ายอาศัยช่วงชุลมุนมันก็หนีไป ในเพจสายสืบออนไลน์บอกว่า
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้วคนร้ายยังไม่ถูกจับ
คนร้ายยังไม่ถูกดำเนินคดีเลยทั้งทั้งที่ผู้เสียหาย
โอ้โหเขาโดนหนักขนาดนี้อืมเราให้คุณนฤทธบุญนิ่ม
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่โรงงานที่เกิดเหตุนะคะ
ไปคุยกับเพื่อนคนงานที่ทำงานอยู่ในโรงงานนี้ค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงนะอืม
เนี่ยเรื่องจริงเลยแล้วเขาก็ให้ข้อมูลมาเลยว่า
ไอ้คนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายกิตติพงศ์ยะปะตังหรือก๊อฟ
อายุสามสิบสองปีเป็นชาวจังหวัดมหาสารคาม
เป็นเพื่อนคนงานในโรงงานนี่แหละ ส่วนผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายนะคะ
เป็นแม่บ้านชาวกะเหลี่ยงสัญชาติพม่าทำงานอยู่ในโรงงานนี้
ญาติจากเพื่อนร่วมงานทำให้รู้ว่าวันเกิดเหตุก็คือเจ็ดโมงเช้า
มันก่อเหตุเจ็ดโมงเช้าลากผู้หญิงไปข่มขืนอะ
เจ็ดโมงเช้าสามสิบเอ็ดกรกฎาคมค่ะ ในก๊อฟอาศัยจังหวะช่วงที่ไม่มีคน
ดักรอผู้หญิงผู้เสียหายอยู่ในโรงงานเขาก็อยู่ในโรงงานอะนะ
หลอกผู้หญิงผู้เสียหายว่า เนี่ยแฟนของเขาเนี่ยเรียกให้ไปคุยด้วย
คือแฟนของตัวคนก่อเหตุนะเรียกให้ไปคุยด้วย
ผู้เสียหายก็ปฏิเสธพยายามเดินหนีแต่ไอ้ก๊อฟคนร้ายเนี่ย
เอาเชือกที่เตรียมมาเนี่ยค่ะรัดคอเลยแล้วลากไปกับพื้นเลยอะค่ะ
ในคลิปนี้เลยไปที่พงหญ้าหลังห้องน้ำในโรงงาน
แล้วก็ใช้เชือกรัดมือรัดเท้าเอากางเกงในของเหยื่อ อุดปาก
อุดปากเหยื่อไม่ให้เหยื่อร้อง แล้วก็ลงมือข่มขืนจนสำเร็จความใคร่ อืม
ก๊อฟบอกว่า เห็นว่าตัวผู้เสียหายแน่นิ่งไปก็ตกใจ
นึกว่าตายไง ก็รีบไปหาฟืนจะมาเผา ค่ะ โอ้โหคุณจิตใจเนาะ
จะมาเผาเขาจังหวะนั้นผู้เสียหายเขาแกล้งตายใช่ไหมคะ
แล้วเขาอาศัยจังหวะที่ในก๊อฟเผลอวิ่งหนีออกมาไปหาในจ้าง
ให้ในจ้างช่วยส่งโรงพยาบาลในก๊อฟก็เลยโอ้ตกใจ
เห็นเขาวิ่งมาเขายังไม่ตายก็อาศัยช่วงชุลมุนหนีไป
ตัวคนที่ให้ข้อมูลเนี่ยนะคะเขาบอกว่าตกใจมากนะคะ
ไม่คิดว่าในก๊อฟจะมาก่อเหตุแบบนี้เพราะว่าไม่เคยก่อเรื่องก่อราวอะไรในโรงงานมาก่อน
คนที่โดนทำร้ายแม่บ้านอาจจะออกมาทำงานใช่ไหมล่ะ
พอดีคนคนที่จ้องทำร้ายเนี่ยผู้ชายเนี่ย
ก็ไปดักอยู่ที่ในโรงงานอะ ไปดักรอ ไปดักรอแล้ว
ครับแล้วจากนั้นยังไงต่อ จากนั้นเขาก็ หลอกหลอก
หลอกคนที่โดนทำร้ายเนี่ย บอกว่า เอ่อเมียเมียของคนที่จะทำร้ายนะ
รออยู่ที่ห้องน้ำบอกให้คนที่โดนทำร้ายเนี่ย
ไปคุยกับเมียกับคุณไปคุยกับเมียเขาก่อนว่าเรื่องงานอะ
เออไปคุยกับเขาเรื่องงานแต่จริงแล้วพอ
พอคนที่โดนทำร้ายตามไปก็มันไม่ได้อย่างที่คนทำร้ายเนี่ย
เล่าให้ฟังไงก็คือว่าหลอกไปแบบจะทำร้ายโดยเฉพาะเลยอะ
คนที่ทำร้ายก็ทำงานอยู่ข้างในนั่นแหละเป็นพนักงาน
ก็เคยทำงานด้วยกันมาก่อนแต่ก็ตอนนี้ทำงานด้วยกันก่อนก็ดีนะ
เราเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเหตุการณ์ยังไงมันก็
ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เนอะเพราะว่ามันก็เจอกันทุกวันนี้เนอ
หนีออกมานี่รู้สึกว่าเขาเขาแกล้งสลบอะ
เขาแกล้งสลบแล้วให้คนที่ทำร้ายตายใจไง ส่วนทางด้านของนายจ้างที่เป็นคนที่นางสาว
ผู้เสียหายเนี่ยนะคะมาขอความช่วยเหลือ
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเราว่านายกอล์ฟเนี่ยนะเพิ่งจะเข้ามาทำงานที่โรงงานได้ไม่นานเองค่ะ
เหตุผลที่รับมาทำงานเพราะว่านายกอล์ฟเนี่ยมีภรรยาเป็นอดีตแม่บ้านที่ทำงานอยู่ที่โรงงานอยู่แล้ว
ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีพิษมีภัยอะไร ตอนที่รู้เรื่องเนี่ยตกใจมากเหมือนกันค่ะ
หลังเกิดเหตุเธอเป็นคนไปแจ้งความกับตำรวจแล้วก็พาหญิงผู้เสียหายไปรักษาทุกอย่าง
บอกว่าอยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดเพราะว่าตอนนี้โรงงานเองทั้งโรงงานเลยค่ะ
กลัวในกอล์ฟไปหมดเลยเนี่ยหน้าตาแบบนี้ค่ะกลัวจะกลับมาทำร้ายกลัวจะกลับมาเอาเรื่องเอาราวอีก
ทีนี้ทีมข่าวเองก็พยายามติดต่อไปยังญาติของผู้เสียหายนะคะตั้งใจว่าจะไปสอบถามอาการว่าเป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นหรือยัง ซึ่งอาการเนี่ยตอนนี้ที่บอกได้คือปลอดภัยดีแล้ว แต่สภาพจิตใจไม่ไหวเลยค่ะ
หวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสภาพจิตใจถือว่าย่ำแย่มาก
ญาติญาติของผู้เสียหายก็ยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเนี่ยคุณผู้ชมขออนุญาตนะ เนี่ย
ขนาดเราให้ดูแค่ตาค่ะ คิดดูว่าเส้นเลือดมันถูกคือมันถูกรัดจากคอ
แน่นขนาด จนเส้นเลือดมันแตกไปหมดเลยทั้งตาแบบเนี้ย ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกพิสิทธิ์สวัสดิ์ถาวรผู้กำกับสพวังน้อย
ก็บอกว่าตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจหลังเกิดเหตุออกหมายจับแล้ว
ออกหมายจับคนร้ายข้อหาพยายามฆ่าคมคืนกระทำชำราวกักขังหน่วงเหนียว
ตอนนี้มีพยานหลักฐานแล้วนะคะแล้วก็รู้ที่อยู่ของคนก่อเหตุแล้ว
ตำรวจอยู่ระหว่างตามตัวมาดำเนินคดีตำรวจบอกว่าไม่นาน
จะจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมแล้ว
นี่กลางเดือนกันยายนแล้วอย่าปล่อยทิ้งไว้แบบนี้
คนในโรงงานเขาหวาดกลัวแล้วเนี่ยนะคะ ใช่ผู้หญิงทุกคนตอนนี้คงไม่มีใครกล้าไปทำงานเช้าๆกันเลยอะค่ะ